เขามีอาชีพขับเรือท่องเที่ยวฝั่งไทยลาว

คือชอบขับเรือออกไปแล้วดื่มเหล้าไปด้วย

เขาพลัดตกเรือจมน้ำหายไปสี่วัน
กู้ภัยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
จนกระทั่งอยู่เข้ามาเข้าฝันญาติ

ศพลอยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ

ตอนที่เขาตกเรือลงไป

คือมันเป็นวินาทีเขา

นี่คือคลิปลมหายใจสุดท้ายของพี่ชัย

พิชัยพลธรัฐวัยสี่สิบเก้าปี
ตกจากเรือจมหายไปในแม่น้ำโขงเมื่อสี่วันก่อน
ญาติญาติชาวบ้านกู้ภัยตามหาศพเท่าไหร่ก็ไม่พบ
จนกระทั่งสายวันนี้ถึงเจอศพของพี่ชัยลอยอืดอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ อยู่แถวแถวชุมชนหมู่สิบเอ็ด
ในตำบลธาตุพนมจังหวัดนครพนมตำรวจสภธาตุพนมก็เลยประสานกู้ภัยให้มากู้ศพนะคะ
เบื้องต้นที่ศีรษะด้านขวาเป็นแผลชะกันคาดว่าอาจจะตกลงไปแล้วกระแทกกับเรือค่ะ
ได้คุยกับนางนุษดานะคะอาของนายพิชัยแล้วก็คนที่ถ่ายคลิปนี่แหละ
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกว่าคลิปนี้คือคลิปลมหายใจสุดท้ายของหลานชาย
คือหลานชายมีอาชีพขับเรือท่องเที่ยวฝั่งไทยลาวแล้วก็ชอบขับเรือออกไปกินเหล้า
เป็นแบบนี้เป็นประจำวันเกิดเหตุก็เหมือนกัน
ขับเรือออกไปกินเหล้ากลางแม่น้ำในคลิปที่เห็นเป็นตอนจะเข้าฝั่งอยู่แล้ว
ตอนนั้นเธออยู่ริมฝั่งพอดีก็เลยถ่ายคลิปไว้ ถามว่าถ่ายทำไม
ตั้งใจจะถ่ายไว้เตือนมันนั่นแหละว่าทีหลังอะอย่าออกไป
อย่าออกไปกินเหล้าแล้วขับเรือไปด้วยมันอันตราย ไม่ทันได้เตือนนะคะ
เพราะตกลงไปตายคามกล้องที่ถ่ายเอาไว้เลยนะคะ
พอเห็นปุ๊บเธอบอกว่ารีบวิ่งไปแล้ววิ่งไปช่วยแต่ไม่ทัน
เพราะจุดตกเรืออยู่ห่างจากฝั่งประมาณสิบเมตรตอนลงไปคาดว่าหัวคงไป
กระแทกกับเรืออีกลำนึงแล้วก็คงเมาด้วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ก็เลยดิ่งจมลงไปใต้น้ำเลยนะคะอาบอกว่าทุกคนช่วยกันตามหาศพอยู่สี่วันแล้วไม่เจอ
แต่เมื่อคืนหลานชายมาเข้าฝัน บอกว่าหนาวอยากขึ้นจากน้ำ
พาเจ้าหน้าที่ออกค้นหาอีกรอบเจอจริงอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตรค่ะ
เธอบอกเธอเชื่อว่าดวงวิญญาณหลานชายคงจะมาบอกให้ไปเอาศพขึ้นมาหน่อยเพราะว่าหนาว
ที่สำคัญก่อนเกิดเหตุหลานชายมีอาการแปลกด้วยนะคะพูดจาเพ้อเจอขาดสติ
เป็นคนก้าวร้าวทั้งที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
ฝันเนี่ยเป็นคนฝันเองว่าบอกว่าให้อามาเอาผมหน่อยผมหนาว
ครับฝันฝันแค่นั้นเราก็หยุดไปเลยครับแต่ก่อนที่จะเขาเสียก็มีมีรางอยู่ฮะ
ลางลางบอกเหตุอยู่ครับปกติเขาเป็นคนที่ไม่เคยพูดหยาบกับอ่า
ครับแต่วันนั้นอะเขาเขานั่งนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็คุยครับคุยก็บอกเป็นอะไร
พูดเสียงดังจังมันก็เงียบครับสุนัขตัวเล็กเล็กที่เลี้ยงอะ
ไม่เคยเห่าก็เห่าเขาค่ะ ฮะนั่นแหละฮะแล้วก็ครั้งที่สองไปพูด
พูดอีกก็ไปถามอีกว่าอะไร ไม่ต้องมาพูดผมคุยกับอะไรของเขานี่แหละ ไปเรื่อยเปื่อยของเขา คดีนี้ญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเพราะว่า

ชัดเจนนะคะ พนักงานสอบสวนสภ.ธาตุพนมก็เลยส่งศพผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลก่อนจะมอบร่างให้ญาติรับไปดำเนินการ